เรื่องต่อไปนี้คุณผู้ชมบอกหน่อยว่าหลอนหรือเปล่า
บางคนอาจจะนึกว่าเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติหรือเปล่า
แต่ครอบครัวครอบครัวนี้บอกว่านี่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นกับพวกเขาเลย
เพราะว่าครอบครัวนี้คุณพ่อเพิ่งเสียชีวิตไปครับ
แล้วประตูเหล็กที่บ้านจู่เลื่อนเอง

เหตุเกิดช่วงเที่ยงวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้กลางวันแสกๆเลยนะ
แต่คุณผู้ชมลองดูเออลมก็แรงอยู่เหมือนกันไม่รู้เกี่ยวข้องหรือเปล่า
ประตูเหล็กเนี่ยหน้าบ้านหนักเลยเนี่ยนะเลื่อนเปิดเองครับ
บางคนก็มองว่าอ๋อเพราะลมพัดหรือเปล่า
บางคนบอกเป็นกดรีโมทเป็นประตูอัตโนมัติหรือเปล่า
พักทุกเหตุผลไว้ก่อนคุณผู้ชมฮะ
ทุกข้อสันนิษฐานอาจจะไม่ใช่อย่างที่คุณคิดครับ
คลิปนี้เจ้าของเล่าว่านี่คือเรื่องดีของพวกเขาเลย
กับแม่เนี่ยนั่งอยู่ข้างบ้านได้ยินเสียงประตู
รั้วมันเลื่อนเองก็เลยวิ่งไปดูเฮ้ยใครเปิดใครเปิดปรากฏ
ไม่เจอใครเลยฮะแล้วก็ไม่มีคนอยู่แถวนั้นด้วย
คุณแม่บอกว่าต้องเป็นพ่อเปิดแน่เลย
พ่อก็คือสามีของเธอนะพ่อเปิดแน่พ่อมาแน่
เพราะว่าคุณพ่อเจ้าของคลิปนี้ท่านเสียชีวิตไปหลายเดือนแล้วครับ
อีกไม่กี่วันจะครบรอบทำบุญร้อยวัน
คนในบ้านก็เลยเชื่อกันว่าวิญญาณของพ่อน่าจะกลับมาหาพวกเขาแหละ
ยิ่งไปกว่านั้นมีคนมาคอมเมนต์ว่า
เมื่อสักครู่ตอนที่ประตูมันเลื่อนคุณผู้ชมฮะ
มีคนมาคอมเมนต์ว่าเห็นเด็กผู้ชายเสื้อสีฟ้ามาเข็นเปิดประตู
แล้วมันน่าขนลุกเพราะว่าก่อนเสียชีวิต
คุณพ่อท่านก็ใส่เสื้อสีฟ้าด้วยนะฮะ
ขณะเดียวกันครับมีชาวเน็ตแสดงความเห็นว่า

แต่นี่ฮะ เจ้าของคลิปทำคลิปพิสูจน์ให้เห็นว่า
ประตูบานนี้ มันหนักมากนะ
ไหนดูหน่อยหนักขนาดไหนเนี่ยฮะ
คือมันต้องใช้แรงเข็นพอสมควรเลย
ถ้าจะให้ลมพัดก็ต้องลมที่แบบแรงเลยนะ
ถ้ามันลมพัดเบาแบบนี้ไม่น่าจะพัดได้
แล้วในวันเกิดเหตุอันนี้เจ้าของคลิปเขาบอกนะครับว่า

แล้วประตูบ้านนี้ไม่มีรีโมทไม่มีฮะ
เปิดปิดด้วยกันใช้มือเข็นเท่านั้นนะฮะ
บอกว่าเรื่องนี้มันอาจจะดูเหลือเชื่อสำหรับบางคนนะ

นี่คือเรื่องจริงและนี่คือเรื่องดี
ที่เธอเชื่อว่าคุณพ่อที่จากไปแล้ว

อยากให้คุณพ่อกลับมาหาไม่ว่าจะมาในรูปแบบไหนก็ตามนะ
ก็ใช้วิจารณญาณด้วยนะครับเรื่องนี้ ค่ะ